ต้องบอกว่าเราก็มีเรื่องราวน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาอีกหนึ่ง
เรื่องค่ะก็เป็นเรื่องของสัตว์ที่เก่าแก่
มีอายุกว่าสี่ร้อยปีกันเลยทีเดียวนะคะ

ที่มีชีวิตอยู่ถึงสี่ร้อยปีถูกต้องถูกต้องฉลามนี่แหละค่ะเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้

จากมหาวิทยาลัยโคเป็นเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
นะคะก็มีตรวจสอบแล้วมีอายุระหว่าง

อายุอายุอายุเยอะมาก

สามร้อยเก้าสิบสองปีนะพี่
หรือว่าอาจจะมากถึงสี่ร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีสถิติที่ทำเอาไว้นะ
ว่าวานหัวคันศรมีอายุยืนที่สุดในโลกก็คือ
กับเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยมันกินขาดมากค่ะ
คือโดยปกติแล้วพวกมันก็ส่วนใหญ่จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณแค่หกสิบปี
หรือว่ามากกว่านั้นแต่ตัวนี้มีอายุยาวนานมาก

ฉลามกินแลนด์เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็นนะพี่
อุณหภูมิก็ลบสิบองศาเซลเซียสใช่ถึงสิบองศา

อายุมากกว่ารัตนโกศิลป์ของเราสองร้อยกว่าปี

ปลาตัวนี้อยู่ตั้งแต่อายุทยาเหรอ ก่อนกรุงแตก

อยากรู้ไหมว่าเขาหาวิธีว่าเขาจะสำรวจได้ยังไงว่า
อายุของปลาเนี่ยมันดูจากอะไร?

พี่ดูจากครีบเหรอพี่ว่าดูจากอะไร

เขาบอกว่าเลนตา

เขาบอกว่าเลนตาเนี่ยมันพัฒนามาจากโปรตีนต่างที่สร้างขึ้นตลอดเวลา
โปรตีนของเลนตาเนี่ยมันเริ่มแรกมันรับมาจากตั้งแต่ในคันของแม่ฉลาม
ตั้งแต่วันนั้นว่ามันพัฒนาออกมาเป็นยังไงเขาก็เอาอันนั้นมาตรวจ
ก็เลยจะรู้ว่าโปรตีนที่อยู่ในเลนตาของมันเนี่ย
ถ้ามันยาวมาขนาดนั้นก็คืออายุมันก็จะประมาณเท่านี้
พี่อยากรู้ว่าไปเอาเรนตามันมาตรวจได้อย่างไร ไม่